เวลาจะเข้าวัดเนี่ยเราจะไปทำบุญถูกไหม
บางครั้งบางครามันมีอุปสรรคมาวัดใจเราว่า
พร้อมหรือยังที่จะทำบุญนะครับ

ขี่ไปนะขี่มอไซค์กลับไปทำบุญ
โอ้โหแล้วเหมือนที่คุณชิสาบอกมันเหมือนกับระเบิ

จะกลับตัวก็ไม่ได้ จะไปต่อไม่ถึงแน่

ทางของบุญเราสิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้เหรอเนี่ย เอางี้
บางครั้งบางคราเราก็ต้องเจออุปสรรคนะ

ผ่านยังไงดีซื้อลูกชิ้นไปสิครับ